สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่เข้าสู่ฤดูฝนมาเมืองไทยของเรานั้นหลายพื้นที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องตกหนักตกนาน
แน่นอนครับสองสามวันที่ผ่านมาหลายคนคงเห็นภาพข่าวภัยทางธรรมชาติอื่นๆที่ตามมาจากฝนที่ตกอย่างหนัก

นี่คือสิ่งที่ต้องจับตากันต่อไปเกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยหลังจากนี้

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นี่คือภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองของเรานะครับ
สังเกตว่าบริเวณฝั่งตะวันตกอ่าวเบงกอขณะนี้
ก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเมฆขนาดใหญ่ละทีเดียว

เหลืองคือกลุ่มเมฆฝนส่วนสีแดงคือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
มาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
โดยกลุ่มเมฆเหล่านี้เองตอนนี้ถูกเหนียวนำจากกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนหอบเอากลุ่มเมฆเหล่านี้พัดเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเต็มก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
มีแนวเขาตะนาวศรีเป็นตัวกั้นอยู่
ดังนั้นกลุ่มเมฆกลุ่มความชื้นที่เคลื่อนที่มาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวนั้น
ก็จะถูกดักไว้นะครับจึงทำให้ฝนส่วนใหญ่นั้นไปตกบริเวณด้านหน้าของเทือกเขาตะนาวศรีแห่งนี้
ก็จะมีฝนบางกลุ่มนั้นสามารถให้จะหลุดลอดมาตกในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยได้บ้างครับ
ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมไปถึงกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
มีการประกาศเตือนแล้วนะครับว่าจังหวัดเหล่านี้เองครับฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้
รวมไปถึงฝนที่จะตกต่อจากนี้เป็นต้นไปเสี่ยงที่จะต้องเจอกับพา
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโคลนถล่มที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ
จังหวัดเหล่านี้ก็ประกอบไปด้วยจันทบุรีตราดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
อย่างรุนแรงก็สามารถให้จะเหนียวนำทำให้เกิดคลื่นสูงเกิดขึ้นได้นะครับ
เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นจากการตรวจสอบคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ซึ่งเป็นอันตรายต่อการเดินเรือทั้งเรือเล็กแล้วก็เรือใหญ่นะครับในขณะที่ฝั่งอ่าวไทย
ใกล้ฝั่งนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับห่างฝั่งออกไปคลื่นยังคงสูงประมาณ สอง เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นแต่แน่นอนครับคลื่นนั้นมีผลต่อการเดินเรือ
มีผลอย่างไรอยากให้ผู้ชมได้ดูกราฟิกนี้ดีๆนะครับเพื่อที่จะได้ตระเตรียมวางแผนการใช้ชีวิตโดยเฉพาะชาวเรือนักท่องเที่ยว
โดยมีผลต่อเรือ สาม อย่างหลักดังต่อไปนี้นะครับ
ข้อหนึ่งก็คือความสูงของคลื่นมีผลต่อความยาวของเรือครับ
โดยเรือจะต้องมีขนาดความยาวมากกว่า สาม เท่าของความสูงคลื่นนะครับจึงสามารถที่จะปลอดภัย
ตัวอย่างเช่นถ้าหากคลื่นสูงหนึ่งเมตรเรือที่สามารถออกทะเลได้จะต้องยาวมากกว่าสามเมตรนะครับ
อย่างที่สองก็คือการเดินเรือครับการเคลื่อนที่ในทะเลต้องตั้งฉากกับลูกคลื่น
โอกาสการพลิกคว่ำจะมีน้อยนะครับส่วนเรือที่มีลักษณะแบนก็จะมีโอกาสล่ม
หรือว่าพลิกคว่ำมากกว่าเรือที่มีลักษณะสูง
การที่เรือนั้นปะทะเข้ากับคลื่นที่แตกตัวขนาดใหญ่กว่าเรือก็มีโอกาสทำให้เรือนั้นล่มได้
นี่คือสิ่งหนึ่งครับที่อยากที่จะย้ำเตือนกันสำหรับนักท่องเที่ยว
ชาวประมงที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังท่ามกลางความแปรปรวนลักษณะอากาศในระยะนี้
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ